มีการตั้งข้อสังเกตว่าชายคนหนึ่งค่ะ
บุหรี่ไฟฟ้าเพียงอันเดียวแต่ว่ากลับเจอโทษหนักที่สำคัญนะคะ
ต้องใช้เงินถึงหนึ่งแสนบาทในการประกันตัวเองออกมา
แต่ว่าตำรวจยืนยันว่าก็จะทำตามหน้าที่
แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ได้ออกมาโพสต์เหตุการณ์ที่แฟนนุ่มของเธอ
ถูกตำรวจจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวางแผนจับกลุ่ม
เพราะว่าขายบุหรี่ไฟฟ้าเพียงอันเดียวแต่ว่าต้องกลับมาเจอโทษหนัก
ทั้งโทษจำคุกแล้วก็โทษปรับนะคะที่สำคัญต้องยื่นหลักทรัพย์ประกันตัว

พร้อมกับเงินรวมถึงเอกสารคำร้องขอประกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ลานจอดรถห้างสรรพสินค้า
นอกจากนี้นะคะในโลกโซเชียลมีเดียก็ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอด้วย
เป็นนาทีที่ตำรวจเข้าจับกลุ่มหนุ่มคนนี้
ในคลิปก็มีการเจรจาให้ไปตกลงกันที่โรงพักนะคะ
ซึ่งเมื่อไปถึงโรงพักพนักงานสอบสวนก็มีการแจ้งความ
ฐานความผิดนำเข้าบารกุไฟฟ้าหรือว่าบุหรี่ไฟฟ้า
ซึ่งเป็นสินค้าห้ามนำเข้าในราชอาณาจักร
ความผิดตามมาตรา สามสิบหก ของพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคปี สองพัน
มีโทษจำคุก ห้าถึงสิบ ปีค่าปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทค่ะ
หลังจากที่เรื่องนี้นะคะถูกแชร์ผ่านหลายแฟนเพจเฟซบุ๊คชื่อดัง
ก็มีชาวเน็ตจำนวนมากมาแสดงความคิดเห็นนะคะ
ส่วนหนึ่งก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าการขายบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยโทษหนัก เชียวหรือ
แต่อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าตำรวจทำตามหน้าที่
เพราะว่าการขายบุหรี่ไฟฟ้าเป็นเรื่องที่ผิดตามกฎหมาย
ขณะที่ทีมข่าวได้มีการตรวจสอบไปที่สถานีตำรวจภูธรอุทัย
พบว่า พันธุ์ตำรวจเอกอนุสรวยาคำผู้กำกับการสภ.อุทัย
ได้นำหนังสือชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปถึงผู้บังคับการตามขั้นตอน
โดยระบุว่าการจับกลุ่มครั้งนี้เป็นผลงานของตำรวจสืบสวนพระนครศรีอยุธยา
ที่สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้หนึ่งราย พร้อมบุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งอัน
ก็อุปกรณ์นำส่งโรงพักท้องที่ค่ะ ต่อมาญาติได้ประกันตัวไปด้วยเงินสด
หนึ่งแสนบาท แล้วก็ในชั้นสอบสวนเนี่ยนะคะ
ผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพขณะที่พนักงานสอบสวนสภ.อุทัยย้ำว่า
ดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่ตามระเบียบของกฎหมาย
ไม่ได้มีเจตนาที่จะกลั่นแกล้งหรือกระทำการใดให้ผู้ใดเสียหาย
การที่มีคนโพสต์ข้อความลักษณะดังกล่าวเชื่อว่าไม่เข้าใจข้อเท็จจริง
หรือเกิดจากการไม่พอใจที่ญาติถูกจับกลุ่มซึ่งพนักงานสอบสวนบอกว่า
ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายเรื่องนี้ไม่มั่วแน่นะคะ